ต่อกันที่เจ้าแม่ใบเลขเด็ดกันต่อเลยคุณผู้ชม
ต้องบอกว่านี่แทบจะไม่ใช่นักร้องแล้ว
นี่แทบจะเป็นเจ้าแม่ใบ้เลขเด็ดอยู่แล้วจ้า
โอ้โหหลายคนบอกลืมไปแล้วนะว่านี่ร้องเพลงได้ด้วยอะ

ใครที่ติดตามน้องในโซเชียลเนี่ย
ก็มักจะมาถามหาแต่เรื่องตัวเลขนี่แหละ
โดยเฉพาะใกล้วันที่๑กับวันที่สิบหก

ก็เลยต้องคว้าตัวมาถามสักหน่อยนะว่า
อีนางอีนางเป็นไงเราอะเลิกเป็นนักร้องแล้วเหรอ
แล้วก็เตรียมเปิดสำนักใบ้เลขเด็ดแล้วหรือเปล่า

พี่พี่ดูปากหนูนะคะ
แล้วก็ฟังชัดนะคะว่าหนูเนี่ย

แล้วก็ยังรับงานร้องเพลงอยู่
เจ้าภาพทั้งหลายจ้างงานมาได้เลยเด้อ
ส่วนเรื่องของตัวเลขก็เป็นอีกหนึ่งความชอบ
เวลาที่บอกไปส่วนใหญ่เนี่ยน้องบอกว่า

ก็จุดทูปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ตัวเองนับถือ
โดยเฉพาะพ่อปู่แม่ย่าพญานาคนะ

ไม่ได้คิดจะเปิดสำนักแล้วก็วางมือเรื่องการร้องเพลง
ร้องเพลงเนี่ยยังจ้างได้อยู่เหมือนเดิมจ้า
ภาพจำตอนนี้คนจะจำว่า ไปหาเนสอย่างนี้

ใช่เพื่อไปขอเลขอะไรอย่างนี้

แฟนคลับอยากให้เป็นอะไรก็เป็นได้หมดเลยค่ะ

ความจำทุกคนทุกคนต้องจำใหม่ว่าเราเป็นนักร้องนะคะ
เออใกล้แล้วอะ
ก็ชอบเลขห้าไม่รู้จะห้าอะไรแหละ

สอง เออ มันก็วนๆเวียนๆเห็นไหมล่ะเป็นคุณคุณมันน่า น้องธัญญาสอง เห็นไหม
ไหมล่ะมันน่าหยิบมือถือมาซะหน่อยไหมล่ะ